ลูกชายโทรมาบอกว่าพ่อประมาณตีสามพ่อน้องหวานเสียชีวิตแล้ว

ผิดปกติ

อะไรบางอย่าง ไม่พบกางเกงใน เพราะว่าเขาบอกว่า คน ผู้ชายน่ะรับว่าทำอยู่ในรถ แต่เราต้องการว่ากางเกงในน่ะมันอยู่ไหน
ผมยังมั่นใจว่า หลานสาวผมต้องใส่กางเกงในนะครับ
มันคงไม่ใช่ประเด็นที่ว่ารถ รถชนนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งสังเกตง่ายๆตรงใบหน้า
หรือว่า ร่างกายตามร่างกาย

ได้รับประสบอุบัติเหตุนะครับ
ไม่เจอบาดแผลหรือมีเจออยู่สองจุด
แต่ไม่มีเลือดออกแต่ว่าเป็นรอยช้ำใหญ่
เย็นมากผิดปกติมันคนรถชนใหม่
ทำไมจะเย็นก็ร้องไห้แล้วก็พูดไปด้วยนะคะ
แล้วก็คนเกิดอุบัติเหตุ
แล้วน้ำหวานน่ะ อยู่อยู่อยู่ฝั่งเนี้ยเหมือนโดนชนนะครับ น่าจะเป็นการจัดฉากมากกว่าครับ ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แขกรับเชิญอยู่ต่างจังหวัดทั้งหมดนะคะที่เราจะพูดคุยกันนะคะแล้วก็คดีนี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะยังไงก็ต้องรอผลชันสูตรอย่างละเอียดแต่
ว่าทางครอบครัวเนี่ยไม่ได้รอนะคะยังคงจะแสวงหาคำตอบว่าคำถามที่เขายังสงสัยอยู่หลายเรื่องเนี่ยอะไรที่ยังจะพออธิบายได้บ้าง
มีข่าวเหมือนกันว่า
คดีนี้เผลอจะเข้าส่วนกลางหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ
แต่มันเป็นคดีที่เหมือนกับครอบครัวเองก็คงไม่ยอมล่ะ
ว่าถ้าจะออกมาแล้วสรุปกันง่ายแบบนี้นะคะ
แล้วก็ลักษณะของการทำงานของครอบครัวคือว่า
ไปถามไปตรวจสอบรวบรวมข้อมูลมา
แล้วก็ไปถามไปตรวจสอบแบบนี้ค่ะ
หนึ่งคนที่มีความคืบหน้าของวันนี้นะคะ

น้าสาวเนี่ยเคยคุยกับเราอยู่ครั้งสองครั้ง

ไปให้การกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มีความคืบหน้าอย่างไรที่ตำรวจให้กลับมาบ้าง
เราจะคุยกับน้าสาวของน้องที่เสียชีวิตนะคะ
คุณน้ามนัสนันบุญน้อมค่ะ

ค่ะ สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญ
ค่ะวันนี้ตำรวจเรียกไปเหรอคะคุณน้า

สอบคุณน้าคนเดียวหรือว่าญาติญาติไปกันหมดคะ
ก็สอบคุณน้าคนเดียวค่ะวันนี้ อ๋อ

เอาเหรอเอ๊ะจริงคุณน้าไปให้การกับตำรวจกี่ครั้งแล้วคะ
ก็วันนี้ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเข้าไปนั่งคนเดียวด้วยใช่ไหมคะ
ก็ในนั้นก็มีตำรวจสองสามคนเดินเข้าเดินออกนะคะ

แต่ญาติพี่น้องเราไม่ได้เข้าไปเนอะ

ก่อนหน้านี้ได้เคยคุยกับตำรวจไหมคะ

คืออาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้สอบเราคนเดียวแบบวันนี้นะคะ
แต่ว่าได้ไปนั่งเล่าพร้อมกับญาติพี่น้องพ่อแม่ของน้ำหวานเองไหมคะ?

ไปค่ะตอนนั้นได้ไปหลายคนค่ะ

ที่วันนี้ไปน่ะคือคุยคนเดียวค่ะ
เล่าเรื่องอะไรบ้างคะคุณน้าที่บอก

คุณตำรวจเขาก็ถามถามตื่นเช้า
ทำอะไรน้องหวานอยู่ไหนอะไรแบบนี้ก็เล่าไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เล่ารายละเอียดของวันเกิดเหตุใช่ไหมคะ

ทำอะไรมั่งตอนไหนตอนไหนเขาก็ถามไปค่ะ
คุณน้าเดี๋ยวก่อนที่จะคุยเรื่องที่วันนี้ไปคุยกับตำรวจมา
ย้อนกลับไปก่อนตั้งแต่ครั้งล่าสุด
ตอนนู้นที่เราคุยกันจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ย
คุณน้าทราบความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับคดีของน้ำหวานบ้างคะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ทราบโดยตรงจากตำรวจนะคะ
ก็มีแต่ ญาติหรือพี่น้องเล่าให้ฟัง

ตำรวจก็บอกบอกแต่รอผลอย่างเดียวค่ะ

แล้วที่พี่ญาติพี่น้องคุยกันนี่ได้อะไรมาเพิ่มบ้างคะ
ก็ไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้รู้เรื่องเรื่องนี้เท่าไหร่

วันนี้ที่ตำรวจให้เล่าเนี่ยเล่าตั้งแต่เช้าของวันที่สิบแปดเลยเหรอคะ

ไล่เลียงไปจนกระทั่งถึงตอนที่เราได้รับโทรศัพท์ว่าหลานประสบอุบัติเหตุ

คุณน้าช่วงท้ายของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะรายการถามตรงๆเนี่ยคุยกับคุณอาของน้ำหวานคุณอาเกรียงศักดิ์
คุณน้ากับคุณอาเนี่ยเจอเจอกันตลอดไหมตอนไปตามคดีน้ำหวานเนี่ยค่ะ
ก็เจอกันตั้งแต่วันที่เอาศพน้องหวานไปอุดรนะคะ
เพราะว่าเพราะว่าอาของน้องหวานมารับช่วงต่อที่โรงที่โรงพยาบาลเพราะว่ามาเอาใบจากน้าไป แล้วก็พาน้องหวานไปโรงพยาบาลนะคะ ค่ะ
คุณอาเกลียงศักดิ์ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณอาด้วยเนี่ยนะคะคุณอาเนี่ยมาที่จุดเกิดเหตุพร้อมคุณน้าในในคืนนั้นด้วยป่ะคะ
ไม่ไม่ค่ะคุณอาเข้ามาถึงตอนเช้าค่ะ
คุณน้ามันมีมันมีอะจะเล่าอะไรคะเชิญเลยค่ะ
คุณอาเขาน่ะมาถึงตอนเช้า ประมาณสายสายค่ะตอนจะย้ายศพไปที่โรงพยาบาลอุดรค่ะ

ค่ะคุณคุณน้ำมนัสนันอย่างนี้ค่ะตอนที่คุยกับคุณเกรียงศักดิ์เนี่ยนะคะมีพูดถึงโทรศัพท์ของน้ำหวาน
คุณน้าก็เคยบอกเราเหมือนกันบอกว่าโทรศัพท์ของน้ำหวานเนี่ยไปได้ที่รถคันเกิดเหตุ
ซึ่งถูกลากไปจอดอยู่ที่โรงพักแล้วถูกไหมคะ

โดยคุณน้าและญาติญาติเนี่ยเป็นคนเดินไปที่รถแล้วก็ไปเอาโทรศัพท์มาเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ขออนุญาตแล้วนะคะโทรไปขออนุญาตคุณตำรวจแล้วว่า
คุณตำรวจขอค้นรถหน่อยนะขอดูโทรศัพท์หน่อยนะบอกอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ตอนที่เจอโทรศัพท์ในรถเนี่ยยังเสียบชาร์จแบตกับรถยนต์คันนั้นอยู่เลยใช่ไหมคะ
ที่ชาร์จน่ะยังเสียบชาร์จยาวมาข้างหลังค่ะ
แต่โทรศัพท์น่ะ ถอดออกจากที่ที่สายชาร์จแล้วแต่อยู่ อยู่ใต้เบาะที่น้องหวานนอนนะคะ

สามารถเปิดประตูหลังแล้วก็ยื่นมือหยิบเข้าไปใต้เบาะที่น้องหวานนอนเสียชีวิตนะคะ
คุณนะอ๋อคือตัวสายชาร์จมันห้อยมาข้างหลังแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่ก้นโทรศัพท์ไม่ได้เสียบคาไว้ใช่ไหม

โดยโทรศัพท์อยู่ใต้เบาะที่น้ำหวานนอนเสียชีวิตอยู่
ทีนี้ที่คุณ ที่คุณน้าบอกมองแล้วเห็นน่ะตอนที่เราไปที่รถเนี่ยค่ะคุณน้าลองโทรเข้าแล้วได้ยินเสียงหรือว่า ก้มๆมองๆแล้วเจอเลยคะ ใช่ค่ะ ค่ะ

คุณน้าจำได้ไหมหน้าจอโทรศัพท์ตอนที่คุณน้าหยิบขึ้นมาเหลือเหลือแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ดูเลยค่ะไม่ได้สังเกตค่ะ
แล้วโทรศัพท์น้ำหวานเนี่ยเปิดเข้าไปดูได้เลยไหมคะหรือว่าเขาล็อกหน้าจอเอาไว้คะ
ไม่ได้ดูเลยค่ะเพราะว่าน้าน้าทำไม่เป็นก็เอามาให้ทางแฟนเขาเลยค่ะ
ไม่ได้เปิดไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเอามาให้คนที่รู้จักเพราะว่าน้าเล่นโทรศัพท์แบบนี้ไม่เป็นค่ะ อ่า
แล้วมีคนมาบอกคุณน้าทีหลังไหมว่าโทรศัพท์เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องโทรศัพท์นี้ไม่ค่อยได้รู้เรื่องกับเขาเลยค่ะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวไปถามคุณอาค่ะงั้น
เอามาที่เรื่องอื่นอีกค่ะคือตอนนั้นหลังจากได้โทรศัพท์มาแล้วได้ทรัพย์สินอื่นของน้ำหวานในวันเดียวกันไหมคะ
ก็มีแต่รองเท้าที่เอามานะคะวันนั้นมีแต่กุญแจรองเท้าแล้วก็โทรศัพท์สายชาร์จแค่นั้นค่ะ

แล้ววันคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคืนวันที่น้ำหวานเสียชีวิตเนี่ยตอนที่คุณน้าไปเนี่ยไม่ได้มีใครเอาทรัพย์สินหลานมาให้ตั้งแต่คืนนั้นหรอคะ
ไม่ค่ะตอนแรกถามหานะคะคุณตำรวจก็บอกว่าอยู่กับกู้ภัยพอไปหากู้ภัยกู้ภัยก็บอกอยู่กับตำรวจคือกลับไปกลับมาอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคืนนั้นไม่มีใครเข้าไปค้นรถใช่ไหมคะเพราะว่าก็เสียใจเนอะ

ทีนี้ขอกลับมาวันนี้ค่ะคืออันนี้เดี๋ยวดิฉันจะไปเชื่อมกับคุณอาเกรียงศักดิ์อีกทีเรื่องของโทรศัพท์นะคะ
วันนี้ ตำรวจถามอะไรถามส่วนไหนเยอะที่สุดคะ ค่ะ
ก็ให้เล่าเล่าทั้งวันนะคะที่ทำอะไรทำอะไรมั่งก็ส่วนมาก จะถามตั้งแต่ออกจากบ้าน อืม
ก็บอกว่าน้องหวานมาเอาเหล้าเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เขาก็ถามไปค่ะ ส่วนมากจะเน้น จะเน้นใครมากินมาเที่ยวที่ร้านบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะอืม
ก็ถามว่าอายมากี่ครั้งมาเจอน้องหวานประมาณเท่าไหร่ กี่อาทิตย์อะไรแบบเนี้ย อืม
ก็บอกว่าคบน้องหวัดตั้งแต่น้ารู้เนี่ยประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งที่น้าสังเกตเห็น
คุณน้า ทางตำรวจ ไม่ได้บอกเลยใช่ไหมว่ามีใครอีกที่ตอนนี้เขาสงสัยหรือว่าอยู่ในนี้
นอกเหนือจากชื่อของเอ็มชื่อของฝนชื่อของอา
ตำรวจไม่พูดหรือว่าไม่ถามถึงข้อมูลของคน อื่นเลยใช่ไหมคะ ไม่

ไม่พูดถึงก็คือถามแต่ส่วนที่น้ารู้เห็น วันที่ก่อนเกิดเหตุแค่นั้นค่ะ
คุณน้ามีใครมาบอกอะไรคุณน้าเพิ่มไหมคนในหมู่บ้านเดียวกันเพื่อนห่างของน้ำหวาน
หรือว่าใครก็แล้วแต่มีคนมาบอกเพิ่มไหมว่าเขาอยู่เขาอยู่ในร้านวันนั้นเขาอยู่ในเรื่องนี้วันนั้นมีใครมาบอกเพิ่มไหมคะ

คือที่ที่ฉันถามเพราะว่าเหมือนจะมีตัวละครอื่นอีกจากที่คุณอาเกรงศักดิ์เขาไปถามไปไปหามานะคะ
ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายวันนี้ที่ไปมาให้การประมาณสองสามชั่วโมงคือเรื่องเดิม
เรื่องเดิมค่ะเรื่องที่ถามไปแล้วแล้วก็ถามอีก
ในขณะที่ตำรวจไม่ได้บอกว่ามีอะไรคืบหน้าบอกให้รอผลชนสูตรอย่างเดียว
ใช่ค่ะก็ถามอยู่คุณตำรวจมีอะไรคืบหน้าไหมก็รอผลครับก็ รอแต่ผล เข้าใจ
เข้าใจค่ะเอาล่ะคุณน้าค่ะเดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนถ้ามีความคืบหน้าคุยกันอีกนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าคุณอาเกรียงศักดิ์นะคะ
ดูเหมือนว่าคุณอาเกรียงศักดิ์นี่แหละที่จะทำให้มีตัวละครเพิ่มขึ้นในข่าวนี้
ที่น่าจะประติดประต่อเรื่องได้ว่าวันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรกับน้ำหวานก่อนที่น้ำหวานจะเสียชีวิตสักครู่ค่ะ
คุยกับคุณอาของน้ำหวานนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณเกรียงศักดิ์สำราญค่ะคุณอาเกรียงศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะคุณอาได้ยินเสียงชัดนะคะ ได้ยินชัดครับ
ค่ะคุณอาวันนี้คุณน้ามนัสนันเนี่ยไปให้การกับตำรวจนะคะใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงทีเดียวแต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าจากทางตำรวจนะคะ
ทางคุณอาล่ะคะคุณอาได้ไปตามเรื่องอะไรหรือว่าตำรวจบอกอะไรคุณอาเพิ่มยังคะ
อ๋อทางตำรวจไม่ได้บอกอะไร แต่ว่า ทางผมได้ไปสอบถามว่า ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับ ที่น้ำหวานเขาเล่ามานะ อืมอ่า

ครับ พอดีน้ำหวานก็เริ่มจากการเอาเหล้าไปที่ร้านหมอลำครับ

ประมาณสักสามทุ่มกว่าๆ ก็พอดีมีคนชื่อจอย ก็ชวนชักออกมาจากนอกวง เดินเดินข้ามมา ตรงร้านเหล้าปั่น

คุณอาได้ยินได้ยินสัญญาณจากเราชัดไหมคะ

ยินชัดครับมันเป็นกล้องกล้องหนึ่ง

จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของวีดีโอคอลนะคะ
เดี๋ยวเราเป็นคุยกันทางสายโทรศัพท์ธรรมดาก็ได้ค่ะ

ค่ะ คุณผู้ชมคะที่คุณอาเขาตามเนี่ยนะคะ
ยังมีตัวละครที่คุณอาบอกว่าน่าจะพอบอกอะไรได้
คือโต๊ะที่นั่งอยู่ในร้านบาวแดงด้วยกัน

มีคนที่น้ำหวานเข้าไปถามหา
หลังจากรู้ตัวว่าโทรศัพท์มือถือของตัวเองหาย

น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมา
และนี่ยังไม่รวมถึงเบอร์สุดท้ายที่น้ำหวานได้คุยด้วย
ในวันนั้นวันที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งกล้องตอนนี้เนี่ยขออภัยค่ะโทรศัพท์
โทรศัพท์ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่บ้านของน้ำหวานคือที่พ่อแม่ของน้ำหวานนะคะ
แล้วก็ต้องให้ตำรวจเพื่อเอาไปตรวจสอบ
แต่ว่าคุณอาเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าโทรศัพท์เนี่ยทำไมถึงไม่ได้มาตั้งแต่ตอนแรก
แล้วก็ไปได้มาเนี่ยได้มาเองอย่างที่คุณน้าเล่านะคะ
แล้วก็โทรศัพท์เนี่ยถ้าเอาตามที่คุณอาบอกคือตามปกติแล้ว
น้ำหวานเนี่ยจะล็อกหน้าจอโทรศัพท์แต่ว่าอันนี้สามารถเปิดเข้าไปได้เลย
แล้วคุณอาเชื่อว่าน่าจะมีข้อมูลบางส่วนที่ถูกลบไป
แต่ยังไม่แน่ใจคำอธิบายว่าทำไมคุณอาถึงเชื่ออย่างนั้นนะคะ
อ่าคุณอาเกรียงศักดิ์คะ

เอาล่ะเราย้อนลอยกันหลายเรื่องนะคะเดี๋ยวเราค้างคาของคราวที่แล้วด้วยนะ
เอาตอนนี้ก่อนเมื่อสักครู่นี้คุณอาบอกว่ามีคนชื่ออะไรนะคะ

ก็เป็นคนพาน้ำหวานมาที่ร้านเหล้าปั่นนะครับ
ชวนน้ำหวานออกมาจากวงเล่านะครับพูดง่าย
ตรงที่มีหมอลำนะครับ
เดี๋ยวนะพามาหรือพาออกมาคะ
พาออกมาครับเพื่อจะชวนมามานั่งข้างนอกตรงร้านเหล้าปั่นนะครับ
ก็คือคุณพาออกมาครับ
ค่ะทำไมจอยถึงพาน้ำหวานออกมานอกร้านเหล้าปั่นคะ
จอยบอกว่ามันมองดูคนมันเยอะมันมันยังไงมันมองดูไม่ดีอะ
ยังไงอะไรที่เรียกดูไม่ดีคุณอาหมายถึงว่าคนเข้ามายุ่งกับน้ำหวานหรือยังไงคะ
ไม่ไม่คือคือคนมันเยอะนะครับในจุดนั้นคนไอ้คนชื่อจอยเขาบอกว่าก็ไม่ไม่ชอบมั้งครับ
จอยนั่งอยู่โต๊ะเดียวกับน้ำหวานไหมคะที่ร้านเหล้าปั่น
คือพามาจากไอ้ร้านหมอลำก็คือออกมานั่งตรงร้านเหล้าปั่นเลยครับ
เดี๋ยวนะพาออกมาจากร้านหมอลำแล้วก็นอกนั่งอยู่นอกร้านเหล้าปั่น
ไม่เอามานั่งตรงร้านเหล้าปั่นนะครับ คือพามาจากหมอลำแล้ว ซึ่งอ่าแล้ว
แล้วที่เยอะเนี่ยคือในร้านหมอลำใช่ไหมคะ?

ค่ะแล้วแล้วยังไงต่อคะ
ก็หลังจากนั้นก็มีอ่ามีมีเอ็มมีไอเขาก็พากันถือเหล้าตามมานะมาขอนั่งด้วยนะครับ หืมมาขอ

มีมีเอ็มมีไอที่ว่าตามมาทีหลังก็ถือเหล้ามาแล้วก็ถือโค้กมานะที่ผมไปถามสอบถามดูอ่า

ซึ่งแต่เขา รู้จักกันอยู่แล้วนี่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติไม่ใช่เหรอคะ แล้วก็ก็
ใช่ก็รู้จักกันอยู่แล้ว

แล้วก็มีคนชื่อดิฟอีกคนนึงก็ก็ก็มานั่งด้วยกันมาตรงร้านเหล้าปั่นนะครับ

ซึ่งคนชื่อดิบผู้หญิงผู้ชายคะคุณอา

แล้วจอยดิบน้ำหวานเนี่ยรู้จักกันนานยังคะ
ก็ดิฟนี่น่าจะเป็นญาติห่างของของน้ำหวานเหมือนกันนะครับ
ทีนี้พอพอมีทั้งจอยทั้งดิฟแล้วก็มีคนชื่อเอ็มแล้วก็แล้วก็อายอ่า

ก็พากันนั่งอยู่นั่นแหละเพราะว่าคนชื่อจอยก็ถามน้ำหวานน้ำหวานเมาหรือเปล่า
น้ำหวานก็บอกว่าน้ำหวานยังไม่เมาเลย
ตอนนั้นมันก็จะตกประมาณสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มนี่แหละ

พอเริ่มออกจากร้านเนี่ยนะร้านเหล้าปั่นนี่ก็ออกประมาณห้าทุ่มกว่าก็ประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้า
มาณนี้ อืมค่ะ
ก็คือมีดิฟนี่คือไม่ได้ไปจอยก็ไปทำธุระก่อนประมาณก็ กลับกลับไปทำ ของร้านเขานะครับ

มีธุระพูดง่ายเขาออกไปก่อน

คือจอยอยู่ไม่จบที่ร้านเหล้าปั่นใช่ไหมคะ
ใช่เขาออกไปก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมง

แต่ดิฟนี่คือนั่งกินจนจนจนดูแล้วพากันแยกย้ายกันไปครับพูดง่าย
ดิฟจะเห็นว่ามีเอ็ม มีอายมีน้ำหวานไปรถคันเดียวกันนะครับ

แล้ว ดิฟค่อยกลับบ้านนะครับ ดิฟแยก
คนเนี่ยนะคะตั้งแต่ที่ร้านเหล้าปั่น
จอยเล่าให้ฟังไหมคะว่า
ผู้ชายที่ชื่อเอ็มกับน้ำหวานเนี่ยเขาคุยกันแบบไหน
เขาก็คุยกันปกติทั่วไปนะครับ

เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยรู้จักก็เพิ่งมารู้จักกันนะ

มีท่าทีเหมือนจะจีบจะชอบพอ
น้ำหวานไหมคะผู้ชายชื่อเอ็มนะคะ
ตัวนี้ผมไม่ได้ถามนะผมก็ถามเรื่องทั่วไป
ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ
จอยตั้งข้อสังเชิญค่ะ

ก็ผมมองดูแล้วก็คือผมอยากรู้ว่า
เริ่มต้นมันเริ่มไปยังไงบ้างนะครับ
ผมเลยไปสอบถามข้อมูลตัวนี้มาเพิ่ม
แล้วพอรู้แล้วก็จะเริ่มต่อไปถูกอะครับ ค่ะจ
ที่จอยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเอ็มกับอาย
ตั้งแต่ที่ร้านเหล้าปั่นไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยเลยใช่ไหมคะคุณอา

ที่วันนั้นไอ้จอยเขาติดธุระไม่งั้นเขาคงไปด้วยเขาบอก

เขาบอกว่าพอดีเขาติดธุระไม่งั้นคงไม่มีเรื่องที่จะเกิดขึ้นเขาว่า

ก็บอกว่าก็นั่งก็พากันกินเหล้าไปเรื่อยจนประมาณ
คิดว่าน่าเล่าหมดนะครับ
แล้วก็ประมาณห้าทุ่มกว่า

ไปไปต่อที่ผับครับ

แล้วดิบสังเกตอาการเอ็มกับอายไหมว่า
ชวนคุยแบบไหนน่าสงสัยไหม
มีเกี้ยวพาราสีดูจะจีบดูจะ

ไม่ไม่ก็ยังเป็นปกติอยู่ครับ
ยังเหมือนคนรู้จักกันทั่วไปอยู่ครับ

บอกไหมว่าน้ำหวานเมามากไหมคะ
ก็ดิฟมองดูน้ำหวานนะที่ถามดิฟแต่ถามจอยนั้นถามไปแล้วว่า
จอยว่าถามแล้วว่าน้ำหวานน่าจะยังยังไม่เมา
แต่ว่าดิฟต์เพราะว่าตอนที่ดิฟต์ต่ออีกประมาณชั่วโมง

อืม ดิบบอกไหมว่าน้ำหวานกินหนักไหมคะคุณอา
ก็บอกอยู่นะว่ากินกินไม่ค่อยเยอะหรอก
แต่ว่าน้ำหวานเป็นคนไม่ค่อยกินนะครับ
ปกติแต่ไม่รู้วันนั้นก็กินอยู่นะครับ
ผมมองมองดูแล้วข้ออ่อนนะครับ
เป็นคนไม่ค่อยดื่มก็ตรงกับที่เพื่อนสนิทเขามาบอกนะคะ
คุณอาได้ถามดิบไหมคะว่า
ที่คุณอาเคยบอกเรานะที่บอกว่าในโทรศัพท์ของน้ำหวาน
เบอร์สุดท้ายที่คุยคือดิบอะค่ะ
ได้บอกไหมคะว่าตอนนั้นคุยกันกี่โมง
แล้วคุยกันว่ายังไงบอกไหมคะในโทรศัพท์
เช็คกับทางดิฟต์นะผมถามอยู่ครับ

เพราะว่าในส่วนนั้นเขาบอกว่ามีแต่ประมาณช่วง ห้าทุ่มกว่านั่นแหละครับ

ซึ่งต้องคุยกันตอนที่เขาแยกไปต่อแล้วใช่ไหมคะน้ำหวาน

ใช่ แล้วดิบเล่าให้ฟังว่าคุยยังไงกันบ้างคะคุณอา
เขาตอนนั้นผมโทรไปถามเขาเขาก็บอกว่า เอ๊ะ
ก็คุยกันนิดเดียวช่วงช่วงประมาณห้าทุ่มกว่านั่นแหละครับ
แต่ว่าผมไม่ได้ถามว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง
ตอนที่น้ำหวานโทรคุยกับดิบ๕ทุ่มกว่าที่ว่านี้
คือถึงที่ร้านบาวแดงยังคะ?

น้ำหวานไม่ได้โทรเพื่อขอความช่วยเหลือ
หรือบอกว่าตัวเองกำลังเจอปัญหาอะไรใช่ไหมคะ?
ในส่วนนั้นน่าจะเป็นในแชทหรือในในไลน์หรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะที่ว่ามันมีอยู่นะครับ
ยังไงคะ กับดิบเหรอ ครับ
ที่ว่าผมที่ว่าผมเห็นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
น่าจะประมาณในไลน์ช่วงประมาณตีหนึ่งกว่านะ
แล้วดิบเล่าถึงตีหนึ่งกว่าไหมคะ?
ดิบบอกว่าดิบไม่ได้รับมันเป็น
รีบว่าไม่รีบไม่เห็นนะไม่ไม่ได้รับนะในตรงส่วนนั้น
มันเป็นข้อความหรือมันเป็นโทรคะช่วงตีหนึ่งอะค่ะ
จำจากโทรศัพท์น้ำหวานน่าจะเป็นเป็นแชทนะครับ
เป็นแชทกับโทรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
แต่วันนั้นผมไม่ได้ดูต้องดูในโทรศัพท์น้ำหวานอีกทีนึงครับ อ่าแต่
แต่เท่าที่คุณอาคุยกับดิบดิบไม่ได้พูดถึงใช่ไหมคะ
ว่ามีการขอความช่วยเหลือ

หรือบอกว่ามีใครดูมีท่าทีไม่ดี

ซึ่งคุณน้าหายคาใจยังคะในกรณีของเบอร์สุดท้ายที่น้ำหวานโทรในคืนนั้น

ในส่วนนี้ก็เดี๋ยวให้ทางตำรวจเขาตามเรื่องต่อไปนะครับ

แต่ในส่วนที่ผมสงสัยก็จริงว่า
คนไปที่ร้านคาราบาลแดงด้วยกันทั้งหมดอะ
ปกติถ้าเพื่อนเกิดเรื่องมันก็ต้องโทรหาเพื่อนก่อนใช่ไหมครับ

นี่ปรากฏว่านี่ไม่มีใครมาในที่เกิดเหตุวันนั้นเลย

แต่ว่าที่ที่เล่ากันเนี่ย
คือน้ำหวานน่าจะโทรศัพท์หายตั้งแต่ยังไม่ได้ออกจากร้านบาวแดงหรือเปล่าคะคุณอา
อันนั้นที่ผมเป็นข้อสังเกตที่ว่าจากได้มาจากไลน์อีกคนหนึ่งนะครับ ที่ว่าเขาพาไปหาโทรศัพท์

แล้วแล้วจากเรื่องไอ้ที่ว่าโทรศัพท์อ่ามันหายแล้วน้ำหวานตามหาโทรศัพท์หรือเปล่าในช่วงช่วงที่แรกแล้วน้ำหวานออกมา
เพราะปกติคนไปเที่ยวนะถ้าจะไปประมาณเที่ยงคืนน่าจะน่าจะเที่ยวจนผับปิดอะประมาณตีสองผมคิดว่านะ

นี่ไม่ใช่ว่าไปประมาณสามสิบหรือสี่สิบนาทีเข้าห้องน้ำก็สิบไปสิบนาทีแล้วอะ อืม

คุณอาตกลงที่เราสังเกตตั้งข้อสังเกตว่าน้ำหวานเข้าไปถามโต๊ะข้าง

ตกลงว่าโทรศัพท์น้ำหวานหายหรือไม่หายคะ
ก็ไปถามหาคุณว่าจอมพลว่าคิดว่าหายไหมล่ะครับ

เพราะว่าสุดท้ายเราเจอเราเจอโทรศัพท์ของน้องในรถไงคะ
อันนี้คือมันมันเป็นเรื่องที่แปลกไงครับเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเขาโทรเขาโทรหาหมดแล้วแต่ไม่มีอยู่ในรถ
ทั้งที่เครื่องมันติดแต่ไม่ติดมันก็ต้องมีคนรับใช่ไหมครับ
ถ้าปกติทั่วไป อันนี้ ติดแต่ไม่ได้ยินเสียงในรถมันแปลกไหมฮะ ใช่ใช่
คุณอาคุณอาได้คุยกับคนที่อยู่ในโต๊ะข้างน้ำหวานที่บ้านบาวแดงยังคะ
ในส่วนนี้ผมผมยังไม่ได้คุยนะคือให้น้องเขาหาข้อมูลอีกส่วนหนึ่ง
คุณอารู้หลายชื่อยังคะว่ามีใครนั่งอยู่ข้างโต๊ะน้ำหวานบ้าง
ที่เป็นคนรู้จักกันที่บอกว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ

ผมจำชื่อไม่ได้นะก็มีรายการที่ผมส่งไปให้ทางคุณจอมขวัญนะครับ
ซึ่งคุณอายังไม่ได้ ซึ่งซึ่ง อ่าแต่มีเนาะ สามสี่ชื่อนะ สาม
ทีนี้คุณอายังไม่ได้ไล่เลียงไปติดต่ออะไรเขาละเอียดเพื่อคุยใช่ไหมคะ
ครับก็มีน้องเขาส่วนหนึ่งเขาน้องคุยเพราะน้องเขารู้จักทางพวกที่อยู่บ้าน
หมู่บ้านเดียวกันมันก็น่าจะคุยง่ายกว่านะ
อ่าซึ่งมีความคืบหน้าอย่างคุณอา

ในส่วนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าที่จริงอย่างที่ผมอยากรู้จริงๆก็คือส่วนที่แยกย้ายกันที่ว่าไปถึงบ้านนั้น
แต่ละคนมันไปถึงบ้านทั้งกี่โมงนะครับ เพราะว่าที่จริงมันเกิดเหตุแล้วที่จริงน่าจะมีใครมาดูบ้างนะครับ
หมายถึงว่าต่อให้ไอ้คนที่ชื่อเอ็มก็แล้วแต่ต้อง โทรหาต้องโทรหาเพื่อนเอ้ย เราเกิดอุบัติเหตุนะต้องมาดูกันหน่อยอะไรไปด้วยกันทั้งหมดใช่ไหมฮะ อ้อ
นี่ก็ไม่เล่นไม่โทรมาเลยมันก็แปลกนะฮะไม่มีใครมาดูเลย
ทำไมเขาไม่โทรหาเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันหลังเกิดเหตุ อ่า
คุณอาแน่ใจป่ะคะว่าเขาไม่โทรหาใครเลย?
อ้าวถ้าโทรมันก็ต้องมีคนมาหรือหรือเพื่อนเพื่อน ไม่มีใครมาคุณจอมขวัญก็คิดว่าโทรไหมล่ะ ถ้า อืมอืม
ถ้าโทรแล้วไม่มาก็แปลกอีกนะ
คุณอาที่คุณเดี๋ยวนะถ้าเอาเท่าที่คุณอาคุยกับเราคราวที่แล้วแล้วก็มาถึงรอบนี้คุณอา สงสัยทุกขั้นตอนเลยนะ
ซึ่งไม่ได้ว่านะคะกำลังจะถามว่ามีใครให้คำตอบได้บ้างหรือยัง
เช่นตำรวจบอกไหม ว่าอ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้สอบคนนั้นแล้วเขาว่าอย่างนี้สอบคนนี้แล้วเขาเล่าอย่างนั้น ส่วน
ไม่ไม่ครับไอ้ตัวนี้เราต้องปล่อยให้เป็นตามที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องสืบสวนต่อไปเองนะครับ
แต่เราก็ได้แค่เช็คไว้ว่าเออเหตุมันเกิดยังไงอะไรเราอยากรู้นะครับพูดง่ายเราค่อยสืบไป ค่ะ
แล้วทีนี้ค่ะคุณอาพอออกมาจากบ้านเบาแดงเสร็จแล้วแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
ที่คุณอาเล่ามาหลายเรื่องเลยรวมถึงโทรศัพท์ด้วยทำไมโทรไปมันติด ทำไมถึงไม่มีคนรับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วมาเจออีกวันหนึ่งที่โรงพักที่เขาลากรถไปโรงพักแล้วเนี่ยนะคะไปเจอ โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ครับ
โทรศัพท์เนี่ยก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่น้ำหวานถูกไหมคะเพื่อเตรียมเก็บเอาไว้ให้กับตำรวจตรวจสอบต่อ
ในส่วนนี้ก็คือน้านันเขาเขาได้ไปกับ คุณพ่อไพโรธนะครับไพโรธสำราญนะ

ค่ะ อ่าหลวงพ่อน้ำหวานก็คือไปพอดีไปได้มา ผมก็ เอ้ผมก็แปลกใจเอ๊ะทำไมได้มาง่ายจัง
เพราะว่าปกติตอนที่เกิดเหตุนะหลานผมนะครับ
ที่วันนี้สำราญเขาโทรหาอยู่แล้วเขาบอกผมว่าผมโทรหาอยู่แล้วผมหาโทรศัพท์พี่สาวไม่มันไม่เจอในรถน่ะค่ะ
คุณอา คุณอาสงสัยอะไรอีกบ้างอันนี้คือที่ฉันไล่ถามนะคะไล่ถามจากตัวละครที่น่าจะอยู่ในเหตุการณ์ที่น่าจะบอกได้
แต่นอกเหนือจากตัวละครที่เราพูดถึงกันมาทั้งหมดคุณอาได้อะไรเพิ่มบ้างที่รวบรวมที่รวบรวมเรื่องราวมาค่ะ
แต่ว่ามันมีอีกส่วนหนึ่งแต่ว่า แต่ว่าในส่วนนี้เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันมี อีกส่วนหนึ่งที่ว่า คงพูดไปตอนนี้ไม่ได้นะครับ ได้ ได้อ่า
หมายถึงว่าชื่อคนเหรอคะหรือไง
มันมีมีคนเห็นก็แล้วกันนะครับ ตอนช่วงเกิดเหตุนะครับ
หืม อ่าอ่าเอางี้เอางี้ไม่ไม่ต้องเล่าละเอียดค่ะ
แต่คุณอากำลังจะบอกว่ามีพยานที่ไม่ใช่คนขายไข่ที่ไปเจอคนแรก
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อืม ไม่ต้องบอกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงคงได้รวบรวมต่อ
ทีนี้ย้อนกลับไปอีกหนึ่งเรื่องคุณอา ได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านหรือเปล่าคะ
ตอนที่ทีแรกเราไปสอบถามนะครับ ทางร้านตอบว่าไอ้กล้องตอนน้ำมันเสียครับ ค่ะ
อ่า เห็นได้เฉพาะตัวเดียวตัวทางเดินเข้าเดินออกนะครับ อ่าที่เราเห็นกันในข่าว
ตกลงมันเสียไหมคะกล้องตัวในนะคะ ไอ้ไอ้ตัวนี้ต้องถามเจ้าหน้าที่เขาน่าจะไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม ตอนนี้คุณอาอยากได้อะไรที่สุดคะ ดูเหมือนคาใจเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่นะ
เออ โอ้ พูดจริงๆอะมันสงสัย หลายๆขั้นตอนในการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับบางทีอ่า อ่า
โทษนะคะตำรวจเหรอ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบกู้ภัยโรงพยาบาลเป็นตำรวจเหรอคะหรือยังไง
มองดูขั้นตอนในการที่ว่าขอเรื่องไปทำ ไปชันสูตรที่โรงพยาบาลอุดรนี้นะครับ
เป็นต้น น่าสงสัยยังไงอะคะ เพราะว่าในในการเรื่องแทงเรื่องทุกอย่าง
ผมก็ไม่เข้าใจว่าโรงพยาบาลกับตำรวจนี่ใครจะแทงเรื่องก่อนกัน
ไม่เกี่ยวกับการเสียชีวิตที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่านั้นนั้นเขาผมถามเขาแบบละเอียดเลย
เขาบอกว่าเขาไปหาที่ตำรวจก่อนว่าจะไปขอใบชนะสูตรเพื่อจะส่งศพไปตรวจที่อุดร
ที่อุดรหรือขอนแก่นก็ได้นะครับ ทางตำรวจเขาก็ทำเรื่องให้ ค่ะ
ยังยังไม่ได้ทำเรื่องให้ครับเขาบอกว่าไปที่โรงพยาบาลก่อน
บอกว่าไปขอใบ ไอ้ชันสูตรที่โรงพยาบาลก่อนพอนั้นนันพอนั้นนันเขาไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับค่ะ
ค่ะ โรงพยาบาลก็ตอบกลับมาว่าให้คุณกลับไปขอใบชันสูตรที่โรงพักก่อน
น้านันก็ย้อนกลับมาที่โรงพัก อืม อ่าพอโรงพักก็เลย
คุยกันแล้วก็เลยจำเป็นต้องออกใบชันสูตรให้ เพื่อจะไปเอาใบชันสูตรที่โรงพยาบาล
ก็จะทำเรื่องย้ายศพไปครับ ในในส่วนที่หนึ่งนะครับนี่
ซึ่งคุณอาสงสัยว่า ผมว่าเจ้าหน้าที่ไม่เข้าใจกันหรือยังไง
เพราะว่าวันนั้นถ้าเกิดเกิดมันแล้วตอนย้ายไปโรงพยาบาลมีอีกเรื่องนะครับ
คุณคุณอาสงสัยว่าจริงแล้วเนี่ยขั้นตอนมันเรียงลำดับแบบไหนใช่ไหมคะ
ทำไมตำรวจ บอกให้ไปขอจากโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลก็บอกว่าให้กลับมาขอจากตำรวจก่อน ใช่ครับ
ครับ กลับไปกลับมามันก็มันก็ยิ่งช้าเข้าไปอีกใช่ไหมครับ พอไปถึงโรงพยาบาลทีนี้ อันนี้
อันนี้ ไปถึงโรงพยาบาลน่ะตอนนี้ ในในซองอะตำรวจเขาแทงไปที่ โรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยครับ ค่ะ
เรื่องเอาศพไปตรวจที่ขอนแก่นแต่ที่โรงพยาบาลก็ไม่เข้าใจกันอีกค่ะ
ว่าแทงไปที่อุดร พอพอในในซองอะมันอยู่ที่ขอนแก่นเราก็ไม่ทราบใช่ไหมครับ
พอโรงพยาบาลที่อุดรเขาบอกว่า คุณต้องไปที่อุดรนะ
เราก็นั่งรถไปที่อุดรกันเลยใช่ไหมครับ พอไปถึงทีนี้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรนะครับ ค่ะ
เขาไม่ให้ตรวจนะครับทีนี้ อ้าวยังไง
ไปไปแล้วมันไปมันไปสะดุดยังไงอะคะ?
อ้าวเพราะที่เขาเปิดในซองอ่าของ ของของตำรวจเขาแทงเรื่องมาว่าเป็นที่ขอนแก่นนะครับโรงพยาบาลขอนแก่น ตำรวจ เออ
อันนี้เราก็สงสัยว่าทำไมแทงไปขอนแก่น

ก็ก็เข้าใจอยู่ว่าตำรวจเขาบอกนั้นมาว่าเป็นที่ขอนแก่น
แต่ว่าที่โรงพยาบาลมันก็มาบอกว่าเป็นโรงพยาบาลอุดรโรงพยาบาลศูนย์อุดร
แต่แต่ตอนมาดูมันดูแค่ใบสีชมพูแต่ของตำรวจมันอยู่ในซองไม่มีใครเปิดดูไงครับ

ค่ะ
คือเดี๋ยวนะคะคุณอาแค่เอางี้
คือคุณอาแค่รู้สึกว่า เรื่องมันเดินยากเพราะขั้นตอนเหล่านี้หรือ
หรือคุณอารู้สึกว่ามันทำให้คดีดูไม่โปร่งใส
เดี๋ยวมันมันยังไม่จบไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดต่ออีกนิดนึง
เพราะว่าตัวนี้มันมันใกล้จะถึงตัวที่ผมที่ต้องการพูดแล้วครับ

ปุ๊บอ้าวทีนี้ทางนี้เขาไม่ยอม
ผมจำเป็นต้องโทรไปหาพี่ชาย
ก็เลยโทรมาแล้วก็ไปคุยคุยกับผู้กอง
เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเอกสาร
เพื่อเพื่อจะเปลี่ยนการเป็น
ที่ว่ามาตรวจที่ศูนย์อุดรนะครับ

เขาบอกว่าต้องการต้องออกใบใหม่เป็นตัวจริง

พอดีผู้กองก็เริ่มทำเรื่อง

เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลที่อุดร

ถ้าไม่มีบัตรประชาชนตัวจริงเขาก็ไม่ให้ตรวจอีกนะครับ

เดี๋ยวขอโฆษณาก่อนเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวไม่มีเวลาพูด

ขั้นตอนแรกที่คุณอาสงสัยเนี่ยคือ
เรื่องของลำดับว่าตำรวจหรือโรงพยาบาลก่อนกัน

ก็คือเรื่องกรณีว่าตกลงจะให้ไปที่โรงพยาบาลขอนแก่น

และขั้นที่สามที่คุณอาเล่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
กำลังจะบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องของเอกสารยุ่งวุ่นวาย
เสียเวลาใช่ไหมอ่าซึ่งซึ่งตรงเนี้ย
ขั้นที่สามนี้ที่บอกว่าสงสัยที่สุดคือเรื่องอะไรคะ?
เรื่องการให้ตรวจศพนะครับ
เพราะว่ารายการเอกสารที่จากทางโรงพักเขายื่นมาให้ตรวจนะครับ
มันเป็นเอกสารที่เขาเขียนมา

แล้วก็ผมก็ได้อธิบายให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้า
หน้าตรงที่เขาชันสูตรศพนะครับว่า
อันนี้ก็ใส่กางเกงกลับด้านอะไรผมว่าจะตรวจตรงนู้นตรงนี้

เพราะใบที่ตำรวจแทงเรื่องมามันก็มีอยู่แล้ว
แต่กลับกลายเป็นที่หมอตรวจมา
ก็เหมือนที่ใบที่ผมส่งให้คุณจอมขวัญนะครับ
ผลมันออกมาเป็นมีแต่สาเหตุจากการตายนึกออกไหมครับ

ภายในอะไรทุกอย่างไม่มีการตรวจเลย
เดี๋ยวนะคุณอาที่ที่คุณอาพูดถึงเนี่ย

เรื่องอวัยวะภายในที่บอบช้ำเลือดออกตรงไหนตรงไหนหักตรงไหนแตกบ้างแบบนั้นใช่ไหมคะ

ซึ่งคุณอากำลังจะบอกว่าสิ่งที่อยากให้ตรวจไม่ได้ตรวจเหรอคะ?
ก็เหมือนที่ที่ตำรวจเขาแทงเรื่องมานะ
แต่ผมไม่ไม่ทราบเรื่องการแทงเรื่องของว่า
ที่ว่าจะตรวจอย่างอื่นเพิ่ม
หมายถึงว่ามันต้องแทงเรื่องยังไง
แต่ว่าตัวที่เขาแทงเรื่องมา
หมอที่ตรวจเขาตรวจแค่สาเหตุจากการตาย

ก็ตรวจหนึ่งก็พวกกางเกงอะไรที่ผมขนไปด้วย
แล้วก็มีตรวจภายในตรวจพวกกระเพาะ
เล็บรอยอะไรรอยรอยคอหักหรืออะไรประมาณนี้ฮะ

คุณอาถ้าดิฉันสรุปไม่ถูกบอกนะคะ
คุณอากำลังจะหมายความว่าพวกเสื้อผ้า
คราบต่างในซอกเล็บ

เรื่องการมีเพศสัมพันธ์อย่างนั้นนะป่ะ ใช่

คือมีอยู่ในรายการให้ตรวจจากตำรวจ

ในตำรวจเขาแทงเรื่องมาที่ผมถ่ายดู

แต่ว่าทางหมอทำไมไม่ตรวจนั้นนะผมไม่เข้าใจ
แล้วคุณอาได้ถามทางโรงพยาบาลไหมคะ?

เขามารายการมาให้ดูแล้วก็แทงเรื่องเสร็จปุ๊บ

ดูแล้วผมว่าเอาแล้วรายการที่จะให้ตรวจ
เขาเลยถามว่าจะให้ตรวจอะไรเพิ่มอีกล่ะเขาว่า
คือไม่ใช่หมอนะครับแต่เป็นพวกผู้ช่วยนะครับ

แล้วผมที่ผมอธิบายให้พี่ฟังพี่ไม่เข้าใจเลย

ตรวจอะไรเขาแต่เขาก็พยายามบอกว่า

ผมว่าค่าใช้จ่ายเยอะก็ไม่เป็นไรผม

คุณอาคือตำรวจน่ะบอกให้ตรวจนั่นแหละ
เกี่ยวกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์แบบนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าตัวแทงเรื่องไม่แน่ใจนะตัวนั้น
เอาเหรออ้าวตกลงคุณอาได้ดูเอกสารไหม
ดูครับแต่ว่าการแทงเรื่องคุณเข้าใจไหม
แบบฆาตกรรมหรือแบบสงสัยว่าข่มขืน
แบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่ว่าเขาตรวจหมดแล้วมันตรวจยังไงนะครับ

ก็เห็นไงครับที่ผมส่งไปให้ไงครับ

ใช่ก็ดูจากหน้าหนึ่งก็ไปถึงหน้าสองนะครับ

ซึ่งคำอธิบายจากเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาล

ถ้ามาส่วนนี้ก็น่าจะบอกเราว่าเออ
ขั้นแรกคือตรวจสาเหตุจากการตายนะ
ขั้นต่อไปคุณต้องมารับผลภายในเจ็ดถึงสิบห้าวัน

เพราะว่าถ้าตรวจอย่างอื่นมันต้องใช้เวลานะครับ

ผมต้องไปถามเขาว่าในส่วนนี้ทำไมไม่ตรวจ
ส่วนนี้ทำไมไม่ตรวจแล้วก็ต้องกลับไป
เอาไปขอเขาตรวจเอาไปมาขอได้ตรวจ
ตรวจได้สองอย่างมั้งตรวจในกระเพาะ

ผมว่าเอาในกระเพาะกับในอวัยวะก็แล้วกันครับ

เข้าใจความทุลักทุเลนี้หลายขั้นตอนใช่ไหมคะ
ที่ทำให้รู้สึกว่าคดีมันก็เลยไปลำบาก
เฉพาะเรื่องของการเก็บหลักฐานตั้งแต่เบื้องต้น
ทั้งความเร็วด้วยความละเอียดด้วยถูกไหมคะ
เออผมก็สงสัยเหมือนกันว่าไอ้อ่า
ทั้งกางเกงทั้งอะไรผมบอกให้เขา
ให้เขาเอาไปตรวจเขาบอกว่าไม่เป็นไรตรวจเฉพาะตัวสภาพศพก็ได้เขาว่า

คิดว่าภายในสัปดาห์นี้ น่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้
เท่าที่ทีมงานเราเช็คดูจากหลายด้านนะคะน่าจะมีความคืบหน้า
อาจจะมีผู้ใหญ่ลงไปดูหรือว่าดึงเรื่องเข้ามาดูอย่างละเอียดนะคะ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราคุยกันอีก
แต่เท่าที่เราเช็คข่าวน่าจะมีความคืบหน้านะคุณอาค่ะ

คะ สวัสดีค่ะ ครับ
กับคุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนวันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ